สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
วิกฤตควันไฟป่าทางภาคเหนือของประเทศไทยยังคงติดอันดับรุนแรงต้นๆของโลกเลยนะคะ
เกิดขึ้นจากอะไรเกิดจากมนุษย์ตัวร้ายเผาป่าบวกกับลมนะคะที่ยกตัวสูงได้ไม่ดีนักค่ะ
วกกับช่วงนี้ด้วยนะคะที่เป็นฤดูร้อนทำให้ซ้ำเติมสถานการณ์เข้าไปอีก
ส่วนบริเวณภาคอีสานของไทยนะคะยังคงเป็นพื้นที่ที่ยังพบฝนฟ้าคะนองได้นะคะ
ในหลายจังหวัดเลยเกิดจากอะไรเกิดจากลมที่พัดนำเอาความชื้นนะคะ
เข้าไปประทะกับความร้อนชื้นนะคะทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อน
และคาดว่าก่อนสงกรานเนี่ยจะมีพายุฝนตกหนักด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวและระวังกันด้วย
ส่วนที่ในหลายประเทศทั่วโลกนะคะได้รับชมปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูล
หรือปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์โคจรเข้ามาใกล้โลก
ทำให้เกิดดวงจันทร์ดวงใหญ่กลมโตบนท้องฟ้า
สวยงามนะคะสามารถพบเห็นได้ในทั้งโครเอเชีย
ฮ่องกงไต้หวันส่วนที่ประเทศไทยของเราก็พบเจอในหลายพื้นที่นะคะ
มีการแห่แชร์ภาพของซูเปอร์มูลนะคะในออนไลน์กันด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ